บ
สวัสดีค่ะ
ชั่วโมงฮะ เป็นชั่วโมงสิ เป็นชั่วโมง แค่จากตรงนั้น
ทะลุจากสุขุมวิทออกมาเพชรบุรีแล้วก็ขึ้นทาง

ไปเชียงใหม่มาวันนี้ ไปเชียงใหม่มาวันนี้

ไปเจอหนุ่มกัญชัยกำเนิดพลอยกับหลุยสก๊อตฮะ

หลุยส์สกอต พี่เหมียวเอาไวเลสขึ้นอีกนิดนึงค่ะ ค่ะ ค่ะ เออนะโอ้ โห ก็ประกาศออกสื่อกันเลยทีเดียวนะคะ เลขอะไรคะวันนี้เอาอย่างนี้ แน่นอนขอ ขอแสดงความยินดีกับคนที่ถูกแล้วก็ขอแสดงความพอไหมคะ
เสียใจกับคนที่ไม่ถูก อีกสิบห้าวันเอาใหม่
แม่หล่อนถูกไหมแองจี้เฮสติ้ง

พูดแล้วก็แบบเหมือนยกพูดก็ถูกค่ะ
แล้วไอ้หวยที่เขาอั้นกันอะ
ไม่ใช่อั้นหวยที่เขาแบบว่าพูดถึงกัน

ดูผ่านผ่านตาเขาบอกว่าห้ามซื้อเลขนั้นห้ามซื้อเลขนี้อะไรอย่างนี้

พี่จริงก็ห้ามไม่ได้หรอกเพราะว่าเราซื้อผลสลากกินแบ่งรัฐบาล

ไม่มีการห้ามหรอกจะอั้นเอิ้นอะไรไร้สรรละ

เอาอย่างนี้รางวัลที่หนึ่งออก
สี่ห้าสี่แปดเก้าหนึ่งฮะ รางวัล เลขหน้า สาม ตัวเนี่ยสามเก้าหนึ่งสี่ห้าสี่แปด เก้าหนึ่ง
ศูนย์ ศูนย์ แปด นะครับเลขท้ายสามตัวหกศูนย์สาม สี่เก้าศูนย์ นั่น

ห้า สาม ใครถูกบ้างเนี่ยถูกก็ส่งมาคุยกับเราหน่อย

แต่ส่วนมากก็อยู่ทางภาคอีสานเหมือนเดิม

ใช่จริงด้วย กองสลากเราก็มาเอาจากกรุงเทพถูกไหมคะ

รางวัลที่หนึ่งเข้าแพร่ มีจังหวัดแพร่

ข่าวใส่ไข่จากเนเธอร์แลนด์คนนี้มาทุกวันเลย

สรุปแล้วทีมชาติไทยชนะ แล้วเขาจะแข่ง

อีกหลายวันเหรอ ไล่ไปเรื่อยๆเป็นกำลังใจให้ ต้องมาเจอรายการเราเรื่อยๆป่ะ มีสิทธิ์ใช่ไหม ก็เวลาเนี้ยแหละ เพราะว่ามันก็ส่วนมากเขาจะแข่ง
เจอทีมอะไรแอนจี้ ก็เดี๋ยวต้องรอดูคู่ต่อ
เรื่อย เอาใจช่วยกันเนอะ เอามาดูข่าวแรกนี้นะคะพาดหัวข่าวตัวใหญ่เลยนะคะ

แล้วก็เจอฝากขังแล้วก็เจอคดีฟอกเงิน
ฝากขังนี่ได้ประกันทันทีมาแล้วนะฮะ
ไม่ถึงกับทันทีก็จากเช้าแล้วก็มาได้ประกันบ่ายนะฮะ
เพิ่งเจอเนอะเราเพิ่งเจอแพทย์เนอะ
แพทย์บอกว่าตอนนี้นะฮะก็
จิตใจก็โอเคคือที่ที่แรกที่เจอเนี่ยก็บอกตกใจ

นั้นรับโอนเงินคดีค้ายาในเครือข่ายค้ายานะฮะ
ยาบ้านี่แหละข้ามชาติของนายไซสนะแก้วพิมพา
ถูกสอบนานกว่าสองชั่วโมงวันที่ไปไปพบตำรวจเนี่ยนะฮะ
ปฏิเสธข้อหาแล้วก็ทนายก็ใช้เงินสด ห้าแสน บาทประกันตัวออกมาค่ะ

ซึ่งโอนมาจากเบนท์เรสซิ่ง หนึ่งจุดเก้า ล้านบาท
ตำรวจก็เลยออกหมายเรียกให้เข้ารับทราบข้อหาร่วมกันฟอกเงินและสมคบ
เพื่อการฟอกเงินครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะฮะ
เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาก็ตอน เก้าโมงก็เข้าไปเลย

แล้วก็ตำรวจก็คุมตัวไปขอฝากขังที่สารอาญาผลัดแรก

ก็ปล่อยตัวชั่วคราวสารพิจารณาเห็นประ ประกอบหลักทรัพย์ต่างๆอุ้ยพี่เมีย
แต่ให้มารายงานตัวเดือนหน้าวันที่สามกรกฎา

ก็ด้านการเงินที่ติดขัดเนี่ยมีอยู่สิบแปดรายการนะฮะ
ในวงเงิน หนึ่งจุดเก้า ล้าน หนึ่งจุดเก้าแสนบาท หนึ่งล้านเก้าแสนบาทเนี่ย
ก็รวบรวมหลักฐานค่าใช้จ่ายทั้งหมดต้องมาชี้แจงต่อตำรวจให้ได้
ภายในเวลาที่บอกไว้ก็ต้องไปรวบรวมหลักฐานมา
วันนี้คุณเบ้นก็ไปรายงานตัวนะ แล้วฮะล่าสุดนี่ เรียบร้อยแล้ว
ตำรวจบอกว่ายังไม่ได้แจ้งข้อเก่าหาใดเพิ่มนะคะ
หากพบว่ามีทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการฟอกเงินก็จะทำการยึดมาตรวจสอบ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ได้ทำการขยายผลอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็หากพบว่ามีบุคคลใดเกี่ยวข้องอีกก็จะดำเนินตามหลักฐานและพยาน
คาดว่าภายในหนึ่งสัปดาห์ก็ถึง ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง พฤษภาก็อาทิตย์หน้า
แต่ไม่แต่ตำรวจพูดวันนี้ถ้าสมมุติใครหลายคน

แล้วทำไมตำรวจกำลังจะบอกว่าตำรวจจะออกมาพูดอย่างนี้เหรอว่า
ดาราที่เกี่ยวข้องกับไซสนะมีใครบ้าง
นางแบบดังฝรั่ง
แล้วทำไมจะต้องมาโฟกัสที่เฉพาะดาราล่ะ

หมายถึงว่าจริงมีคนแบบเยอะแยะมากมาย

คือถ้าสมมุติคุณจะรู้ได้ไงอย่างบางคนเราเห็นแบบมาดแบบแบดเลย
แต่ไม่เคยแตะเหล้าไม่เคยจับอย่างนี้ไม่เคยยุ่งกับยาเสพติด
หรือทุกวันนี้ดาราทุกคนบางคนก็ทำยาลดความอ้วนขาย
บางคนเราจะเห็นจริงทำไมไม่คิดว่าดาราลงไอจีเป็นแบบว่า
ออกกำลังกายอย่างหนักกันบ้างล่ะแต่ละ คนตอนนี้เป็นอย่างคุณนายรถเมย์อย่างเงี้ยอืมเนาะ
วันหนึ่งไม่ทำอะไรนอกจากเล่นละครพิธีกรออกกำลังกาย
ยิ่งไม่มีแฟนนี่ยิ่งเอาใหญ่เลยออกโอ้โหออกสู้ตาย
มัน คล้ายๆ เหน็บแนมยังไงไม่รู้นะ มดดำ จริงๆได้ไงมันเนี่ยอย่าอย่าอย่าตัวเองก็ออกกำลังกายเยอะเหมือนกัน อย่าสิ เออ เห็นไหม กลัวตายหรือ ทุกวันนี้อะ อย่า อันนี้ก็เริ่มจากที่แบบโดนเทเหมือนกัน แล้วก็ ต้องเริ่มรู้จักดูแลตัว เองถูกเดินเทย่าโร เจอร์อย่างเงี้ย เออเพราะไม่มีอะไรทำก็ออกกำลังกาย ใช่ไหม ถูก ถ้าวันนี้ คือเขาไม่ได้เหมาดาราทุกคน
ดำคุณตำรวจเขาบอกให้ระวังอย่าไปยุ่งกับเรื่องนี้เพราะว่าเขา
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดว่าทำงานไม่จริงอะไร

เขาอาจจะมีข้อมูลอยู่แล้วบ้างแหละหนูว่า
ปสบางทีเขาก็รู้อยู่แล้วว่ามีใครบ้างที่เคยมีเอี่ยว

พูดมาวันนี้หลายคนบอกเฮ้ยเหมือนกับตำรวจจะเปิดเผยอีกหรือ

ตอนนั้นเขาก็พูดมาว่ามี ก็ยังไม่เห็นจะเปิดเผยเขาก็ว่าอย่างนั้นนะฮะ เตือนไงเตือนเตือน นี่ไงพรุ่งนี้มีวอลเลย์บอลไทยไต้หวันนะคะบ่ายโมง
สาม อ๋อบ่ายโมงสี่สิบห้า โอเค สู้นะ ว่ากันไปอีกหนึ่งข่าวค่ะ ก็
ที่เขาพูดมาอย่างนั้น คือคือมันเป็น แต่ที่จริงเดี๋ยวก่อนนะ แต่ที่เขาแชร์ในโลกออนไลน์มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ เขาบอกว่าเป็น ระเบิด ยังไง คือเวลา เราเห็น นั่น
น่ะสิแต่เดี๋ยวลองฟังจากพันตำรวจโทพันตำรวจเอกท่านบอกเอาไว้นะคะ
คือเหตุการณ์ระเบิดหน้าโรงละครแห่งชาติก็มีผู้บาดเจ็บนะคะ
เปิดเผยขึ้นเมื่อเวลาสองทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
สนชนะสงครามก็ได้รับแจ้งเหตุระเบิดมีผู้บาดเจ็บหลายรายเลยนะคะ
ก็รีบรายงานให้ผู้บังคับบัญชาการทราบ
แล้วก็รุดไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะคะ
ที่เกิดเหตุหน้าโรงละครแห่งชาติด้านหน้าก็มีป้ายประชาสัมพันธ์นะคะ
บอกจุดบริการรถรับส่งผู้โดยสาร
ติดเป็นรูปตัวทียาวประมาณหนึ่งเมตรนะคะ

ชิ้นส่วนของฐานด้านหนึ่งแตกกระเด็นออกมาอยู่บนถนน
ส่วนผู้บาดเจ็บนั้นก็เป็นผู้หญิงสองคน
ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยที่ข้อพับหลังขวา
ผู้บาดเจ็บทั้งสองคนก็ถูกนำตัวไปประถมพยาบาล
ก็อาคารปลอดภัยแล้วก็เดินทางกลับบ้านเป็นที่เรียบร้อย

พันธุ์ตำรวจเอกกำทรอุยเจริญภูมิกับการกอง
บังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ
ก็บอกว่าจากวัตถุพยานในที่เกิดเหตุ
ไม่ได้เกิดจากแรงแตกหักหรือว่าฉีกขาดของสารระเบิด
อีกทั้งยังไม่พบสารประกอบวัตถุระเบิดหรือเขม่าวดินปืน

ประกอบกับแรงลมทำให้เกิดให้ท่อเกิดการเสียดสีก่อนจะระเบิดขึ้น

คือพอไม่มีเขม่าวดินปืนหรือว่าสารที่ประกอบระเบิด
ก็เลยบอกก็เลยคิดว่าไม่น่าใช่เกี่ยวกับระเบิด
แต่เมื่อวานนี้ข่าวออนไลน์นี่รายงานไปหมดว่าพบระเบิดแล้ว
แล้วนักข่าวไปสัมภาษณ์คนที่โดนสะเก็ดนั้น

เขาเห็นควัน นั่นน่ะสิ แต่ก็แต่ตำรวจว่าไม่มีไม่มีไม่มีดินระเบิด
ตอนนี้ตำรวจเขาสรุปแล้วล่ะว่า

เพราะมันร้อน มันก็ตากแดดอยู่
ดแล้วมันต้อง มันต้องมี แองจี้ทำไมเธอ อย่าขัดคุณตำรวจ
ไม่ใช่อาจจะเป็นเพราะว่ามันร้อนแล้วมันเย็นมันร้อนแล้วมันเย็น น้ำมัน
หรือเปล่าเธอน้ำมันระบาย อันนั้นเป็นท่อท่อป้ายท่อป้ายไม่ใช่ท่อท่อปักป้ายใช่ไหม แล้วมันจะระเบิดยังไงพี่
อย่างนี้ท่อบ้านเราก็ต้องระเบิดกันหมดแล้วล่ะ ให้ไปดูแลให้ดี เอาเนี่ย
มีนรักพี่โอมนะแม่เดี๋ยวนี้มีคนแอบมาบอกรักกันอยู่บ่อยๆไม่เมื่อวานแล้วไงมีคนบอกรักกันออกสื่อนะคะเราก็
อ่านให้ไปแล้วก็พูดไปอะไรอย่างเงี้ย มีนรักโอม ให้บอกรักกันผ่านสื่อแล้วกัน

แต่อันนี้ด้วยกันเป็นอีกหนึ่งข่าวที่เราฟังกันแล้วค่อนข้างจะเฮ้ย

เมียหลวงหึงชนผัวกิ๊กเปล่าจงใจ

แล้วก็ทำให้มีรถคันอื่นเสียหายหลายคัน

คือความคืบหน้าคดีนี้
เรารู้สึกว่าเฮ้ยคดีนี้เป็นคดีที่แบบว่าตลกอะ
เป็นปัญหาในครอบครัวแต่คนอื่นจะต้องมารับผิดชอบกันเยอะแยะไปหมดเลย
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีเมียหลวงซิ่งชนระห่ำนะฮะ
เมื่อเวลาหกโมงครึ่งหรือ สิบแปดจุดสามศูนย์ ของวันที่ สิบห้า พฤษภาคม
นางสาวอธิชาทองในชัยนะครับผู้ขับรถยนต์ส่วนบุคคล
ซึ่งเป็นรถอย่างที่บอกฟอร์จูเนอร์สีดำเนี่ย
เข้าพบตำรวจเพื่อให้ปากคำเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะฮะ
พนักงานสอบสวนที่สพธัญบุรีกล่าวว่า
จากการสืบสวนเบื้องต้นเนี่ยคนขับฟอร์จูเนอร์ให้การว่า

แต่ว่าเป็นอุบัติเหตุ รถเบนซ์ ยับ ฟอร์จูเนอร์อยู่ข้างหน้า โอ้โห อันนี้ โอ้โหเฮ้ยอืม นะฮะ
เขายืนยันว่าเป็นอุบัติเหตุที่เบรกไม่ทัน
ฝนตก เดี๋ยวรถฟอร์จูเนอร์เขาจะเคือง
บอกเลยว่าเบรกไม่ทันนะ
เพราะในขณะที่เกิดเหตุฝนตกถนนลื่น

เบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งข้อหา
เบื้องต้นนะฮะคือขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย นี่ โอ้โห เดี๋ยวนะคะ มันมันพลาดไปเตือนคนอื่นเยอะเกินไปนะอย่าง ตายแล้ว เขาบอกเป็นอุบัติเหตุเขาเบรกไม่
ทันเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเฮ้ยถามว่าเชื่อ
เจ้าหน้าที่ก็ไม่เชื่อหรอกว่าเกิดจากความประมาทหรือเจตนาตอนนี้
กำลังรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันมีกล้องวง
จรปิดอยู่นะฮะเพื่อมาประมวลอีกครั้งหนึ่งรวมถึงพนักงานสืบสวนเนี่ย
จะนัดปากคำนัดปากคำนะฮะจะนัดสอบปากคำเพิ่มเติมหลังจากที่ผู้ได้รับบาด
ต้องรอใบรับรองแพทย์ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติมด้วย
หากแพทย์ลงความเห็นว่าผู้ที่ได้รับบาดเจ็บต้องรักษาตัวเกิน ยี่สิบ วัน
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะต้องเรียกคนขับฟอร์จูเนอร์ที่เขาบอกว่าขับรถประมาทเนี่ย

ซึ่งเป็นคุณสุภาพสตรีภรรยาของคุณขับรถเบนท
เพราะเป็นการทำให้บาดเจ็บสาหัสคุณ
ตำรวจ เขายังบอกอีกว่ารถก่อเหตุแล้วก็รถเบนซ์เนี่ยได้ทำประกันเอาไว้ เดือดร้อน
ข้อดีคือทั้งคู่มีประกันเอาไว้
ขณะที่ผู้เสียหายอีกสามคันมีประกันสองคัน

โดยในตอนนี้ยังไม่มียังไม่ได้มีการชดเชยค่าเสียหายให้กับ
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บที่อยู่โรงพยาบาล

แต่ตำรวจบอกเลยว่าไม่เกินหนึ่งเดือนนี้
จะสรุปสำนวนนะฮะสอบสวนส่งให้อายการแล้วล่ะ
คือเบี้ยประกันเพิ่มยับเลยค่ะอันนี้ก็บอกกันเลยนะคะ
ถูกไหมเยอะสิรถพังขนาดนั้น

แล้วเราเจอเส้นผมเราก็ยังไม่อยากจะกินแล้วถูกต้องไหม

แต่ถ้าสมมุติคุณกำลังกินก๋วยเตี๋ยวอยู่

แมลงสาปเรื่องหนึ่งเราเคยเจอจิ้งจกเดินอยู่บนโต๊ะด้วยพี่

ตอนนี้เราสังเกตหลายที่เนี่ยจะมีข่าวว่าแมลงบุกบ้านแมลงบุกบ้าน
หลายพื้นที่เนี่ยประสุทธิ์เนี่ยเขากำลังจะหาวิธีว่า

เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันว่า ถ้า คุณไปกิน ก๋วยเตี๋ยวแสดงว่า นี้มันหนักมาก

และทั่วประเทศ ตีสี่เลยค่ะใช้คำว่าตีสี่
วันนี้นะคะ สิบหก พฤษภาคมกรมอุตุนิยมวิทยาก็มีรายงานว่า
ประเทศไทยนั้นได้เข้าสู่ช่วงฤดูฝน

ก่อนหน้านั้นเป็น เป็นพรีพรีพรีพรีฤดูฝนมาก่อน
ปีนี้เราต้องยอมรับหน้าร้อนเราก็มีฝนเยอะเนอะ
ใช่ปีนี้ปีนี้ตั้งแต่สงการเลยนะที่ฝนตกอะ
ใช่เขาบอกว่าวันที่สิบหกถึงวันที่สิบแปดพฤษภาคมนะคะ
จะมีฝนฟ้าขนองเพิ่มมากขึ้น
แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง
ภาคตะวันออกและภาคใต้นะคะ

ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้น

ในช่วงนี้ก็ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนัก
ชาวเรือก็บริเวณทะเลอันดามันให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ

ลดฮะ อ้าวจบค่ะ ก็อาจจะยังเท่าเดิมอยู่เหรอ เชียงใหม่วันนี้ไปเชียงใหม่ไปถึงไม่ทำไป
ถึงหกโมงเช้าไปถึงเจ็ดโมงเช้ากว่า

แต่ฝนก็ ตลอด ทั้งวัน ตลอด ทั้งวันอ๋อแต่เชียงใหม่ฝนตกจะสวยช่ำ ๆเท่าไหร่เท่าไหร่โปรยปลายตลอด ครึ้มทั้งวัน เนาะใช่แต่ อุณหภูมิก็จะสบายตัวนิดนึงนะ ต่ำสุดเนี่ยใช่ เนี่ยยี่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ดองศาสูงสุดก็สามสิบสองถึงสามสิบหกประมาณนี้อืม ใช่ เขาบอกวันนี้ อุณหภูมิจบอยู่ที่สามสิบสามองศา เซลเซียส กรุงเทพมหานคร แล้วสูงสูง สองสามสิบ สาม วันแต่วันนี้ที่กรุงเทพอะสามสิบ

แต่เจอฝนเรื่อยนิดหนึ่งนะคะ

เมื่อกี้มีคุณผู้ชมเขียนบอกว่าโอ๊ยกำลังกินอยู่เลย
ถ้ามีแมลงสาปแล้วยังไง แต่จะเล่าให้ฟัง

ท่านหนึ่งนะฮะก็แชร์ภาพที่เขาบอกว่า

ไม่อันนี้มันฝนมันตกเยอะช่วงนี้

มันเต็มไปด้วยกองทัพแมลงสาป
จำนวนมากที่ปีนออกมาจากท่อระบายน้ำ
จนเกิดเสียงวิภาควิจารณ์ในโลกออนไลน์จำนวนมาก

เมื่อเขาได้เห็นการแชร์ภาพของเฟซบุ๊คอันนี้แล้ว

โดยร้านเนี่ยตั้งอยู่ข้างอาคารพาณิชย
ริมถนนศรีจารุสัมพันธ์
ไม่ไกลจากตลาดใหม่เทศบาลฮะ

แต่ปรากฏว่าร้านไม่ได้เปิดขาย
เนื่องจากวันนี้มีตลาดนัด

ก็ไม่สามารถติดต่อกับเจ้าของร้านได้
เมื่อสอบถามกับพ่อค้าแม่ขายตรงนั้น

แถวนั้นมีการแม่ค้าแม่ขายขายของกันเยอะ

ในนั้นในระแวกนั้นมีหลายต่อหลายร้าน

แล้วในวันที่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย

ฝนตกในพื้นที่หนักจริง
ทำให้น้ำในท่อระบายเริ่มเอ่อล้นท่วมขึ้นมา

มันก็ต้องเอาตัวเองเนี่ยรอด ชีวิตรอด

ไปเกาะข้างกำแพงใกล้ร้านก๋วยเตี๋ยวเต็มไปหมด
อยากให้เทศบาลเข้ามาดูแลเช่นกัน

สุขและสิ่งแวดล้อมได้เข้ามาตรวจพื้นที่
นะฮะในเกิดกรณีดังกล่าวเนี่ยก่อนจะเปิดเผยว่า

คือจริงอะต้องบอกว่าเดี๋ยวแบบ
หลายคนดูเสร็จปั๊บเราไม่กล้าไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้
แต่จริงมันคือเรื่องธรรมชาติ

แต่พอคนเห็นภาพแบบนี้ปุ๊บคนหลัง

ต้องยอมรับปีนี้ปริมาณน้ำค่อนข้างจะสูง
อย่างที่รถเมย์พูดว่าตั้งแต่สงการที่ผ่านมา
เรานับสิมีวันไหนฝนไม่ตก

เราย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วนับวันฝนตกแทบจะไม่มี

เขาบอกเลยว่าไม่ต้องแมลงสาปหรอก
เมื่อน้ำเอ่อขึ้นมาตามท่อเนี่ยฝูงแมลงต่างก็ต้องหนีตายเป็นเรื่องธรรมดา
แต่เพราะเอิญมันขึ้นมาเป็นจำนวนมาก
แล้วแถวนั้นหนึ่งเป็นตลาดนัด

มันก็เลยทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น
ซึ่งตามปกติแล้วทางกองสาธารณสุขเนี่ย

เขาจะพ่นควันกำจัดแมลงสาปตามท่อระบายน้ำเป็นประจำ
แต่หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ในช่วงหน้าฝนเนี่ย
เทศบาลเมืองพนัฐนิคมคงจะต้องเพิ่มแผนกำจัดแมลงให้มากขึ้น
อันนี้ก็จะเป็นแผนที่เขาจะไปคิดกันต่อเหมือนกัน
เป็นสัตว์ที่ฆ่าไม่ตายด้วยยา

ยิ่งเวลาฉีดแมลงทีไรหลังจากฉีดปุ๊บ

เราลองฉีดปุ๊บแรกตาย

ไปถ่ายละคร แป๊บเดียว มันก็ยังกัดเราอยู่ดี

ก็เป็นแบบว่าเป็นบ่อน้ำอะน้ำบ่อน้ำอะบ่อน้ำ

คนอย่างเธอคงไม่ตายเพราะยุงหรอก

เพียงหยิบหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
และมองหาสติ๊กเกอร์บนหน้าหนึ่งกรอบหนึ่งและดาวสองดาวนะคะ
ในฉบับวันที่ สิบหก สิบเก้า ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมครับ

รับฟรีรางวัลที่หนึ่งเป็นสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาท

และรางวัลที่สองสร้อยคอทองคำหนักสองสลึงจำนวนสี่สิบห้ารางวัล
รวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบ รางวัลนะคะ มูลค่ามากกว่า หนึ่ง ล้านบาท
เลอเลยวิธีการร่วมกิจกรรมช่องทางที่หนึ่งเลย
ก็กรอกข้อมูลลงบนสติ๊กเกอร์ใส่ซองติดสแตมนะคะ
ส่งมาที่บริษัทวัชรพลจำกัดวงเล็บหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เลขที่ หนึ่ง ถนนวิภาวดีรังสิตแขวงจอมพล เขตจตุจักรกรุงเทพ
แล้วก็วงเล็บมุมซองด้วยว่ารับโชคกับไทยรัฐ
แล้วก็กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะคะ

แต่หมดเขตการส่งสติ๊กเกอร์แล้วก็กรอกข้อมูลผ่านระบบออนไลน์
ร่วมรุ้นรับรางวัลภายในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับ

สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วก็หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้า

ซี โอ ดอท ที เอช ฮะ รางวัลเยอะมากรางวัลเยอะมาก แล้วก็เงื่อนไขการรับรางวัล

เรามีสิทธิ์ไหมอะ ซิปรถเมย์อะไรอะ
เดี๋ยวช่วงหน้านะคะเป็นข่าวซะเองเป็นข่าวซะเองกับพิธีกรเรา
หมวยเล็กฉันเห็นฉันเห็นแล้ว ช่วงหน้ามีข่าวรถเมย์ค่ะไป ทำอะไรสักอย่างนึง ฉันเห็นอะไรเฮ้ย
ไม่ดูข่าวเดี๋ยวมาดูข่าวรถเมย์กัน

มาใส่ไข่ เดี๋ยวก่อนกลับมากับข่าวใส่ไข่กำลังเมาส์กันอยู่
ไม่คุณนายชมพู่ท้องป่องแล้วเนาะเธอเนาะ นิดนึงหนุ่ย
มีรูปไหมมีรูปไหม นางไปกับใครยายหวานเจี๊ยบไปด้วยหรือเปล่า พี่หวานเจี๊ยบ
แต่ว่าเห็น ใหญ่ว่ะ ใส่อย่างนี้ใหญ่ว่ะ ใหญ่แล้ว

เอาช่างผมไปเอง ไปไปอาจารย์เอกไปนะเห็นรูป

ยอดไปช่างแต่งหน้าทำผมไปกันกี่คนอะ
พลอยไปด้วย ไม่ใช่ อ้าวพลอยไปทำอะไรเธอพลอยน้อง
เออพลอยน้อง พลอยหอวังเนอะ เป็นแนวแบบว่า

อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย พลอยหรือว่าหรือว่าพลอย ก็เนี่ยเนี่ยวันนี้ตอนนี้ถึงคานละ
เอานางไปเดินพรมแดงกันแล้วเหรอ ยังยังน่าจะพรุ่งนี้

แนวแนะนำแบบว่าเป็นบล็อกเกอร์สาว
แบบ แบบ แฟชั่นบล็อกเกอร์ ที่ แนะนำเทรนด์อะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ก็
พี่ชมสัญญาแล้วเดี๋ยวจะส่งภาพมาให้ดู เอามาเลย
คือชมพู่นี่ก็แบบไปถึงแพริสปุ๊บนางก็ขนาดท้องอยู่เนอะ
นางเป็นเด็กที่แบบว่าชอบแต่งตัวตั้งแต่สมัยไหน ถ่ายรูปให้เนี่ยเปรี้ยวมาก
อ๋อนี่ไงรองเท้ารองเท้ารองเท้าอย่างนี้
อยซื้อด้วยเหรอเหมือนชมพู่นะชมพู่ซื้อสีชมพูนะเธอเนาะ

มาให้อะนางจะอารมณ์ดี ฉันขัดไม่ได้เลยนะ

ผู้ตื่นผู้เบิกบานม้า ฉันพูดฉันพูดผิดไปเรื่องเดียวแบบหันมาเย็กฟังสิ ไม่เอาไม่เอา เหมือนนางอารมณ์เสียเนอะเหมือนนางอารมณ์เสียนะ พูดผิดนิดเดียวพี่ม้าหนูขอโทษ
ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานวงการแฟชั่น
คือเอาง่ายล่าสุดเนี่ยบินตรงไปถึงปารีสเพื่อโปรเจกต์สุดจี๊ดนะฮะ

ก่อนที่จะเดินทางไปร่วมเดินพรมแดงเทศกาล
ภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานส์ประเทศฝรั่งเศสเนี่ย
คุณชมพู่ก็คุณชมพู่ก็ถ่ายรูปเต็มที่เลยว่าเป็นวันสบายๆคงไปช้อปปิ้งกับ เออ แล้วก็อยากจะเก็บรูป แสงแบบ แฟชั่นมาก

พิมพ์ฟอยเงินเมทาริกนะฮะคู่กับ biker jacket เนี่ยหนังเทียม ปั๊มลายนูนดอกไม้เลย
พวกนี้เขาทำให้คุณนายชมพู่โดยตรงเลยใช่ไหม
เขาก็เป็นเทรนด์ของเขาอยู่แต่ให้ชมใส่ก่อน ใช่ เนาะ

ชุดอะไรออกใหม่ก็ใส่หมดแหละ

จากปารีสแล้วกลับมาที่วัดอะไรนะ
เหรอ วัดอะไรไปดูดูภาพนี้นะคะพิธีกรสาวนางเอกสาว
ก็เขาบอกกันมาตลอดเวลาอยากรู้ไง
ภาพอย่างนี้คิดว่าโบกมือไม่ใช่ค่ะนะนี่

รถเมย์เป็นคนที่ ใส่ผ้านุ่งไปในโอกาสต่างได้ดีมาก
ขอชื่นชมว่าถูกกระเทศะ
แล้วเต้นนี่การการรำนาครอบโบสถ์เนี่ยนะ
แห่นาคเนี่ยมีคนบอกว่าเราเราเป็นจะได้เป็นนางฟ้าลำกันใหญ่
หนูก็ไม่รู้จริงมีคนบอกหนูมาอย่างนี้ หนูไปทำอะไรเป็นการ
งานบวชของลูกพี่ชายคุณแม่ค่ะ จังหวัด

เออนางจะเหมือนเมาเนอะ ไม่เมา
เมาเลยละเช้าขนาดนั้นน่ะงวงเงียเพิ่งตื่นเลย
แล้วก็รณรงค์ให้คนที่เข้าวัดนะฮะใส่ผ้าสิ้นแบบรถเมย์อย่างนี้
สวยเห็นไหมเลิศลำ

ไม่มีอะไรเราก็แบบเสิร์งกันธรรมดา
มงมงมง

ถ้าดนตรีขนาดนี้บางทีก็รำไม่ทันนะจังหวะเขาแบบ
เขาก็จะแบบว่าเขาก็จะแบบว่า มันก็มีแบบว่า พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมตกใจพอแล้วค่ะพอแล้ว เดี๋ยวนี้ step เดี๋ยวนี้ step เธอดีนะ

โอ้โหตายเต้นใหญ่เต้นแบบไม่
นท์เธอ
เราก็ทำสนุกสนานกันไปไม่เคยทำก็ลองดูค่ะ
นี่ทำไมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวก่อนคำถามแองจี้
ทำไมสังเกตมาตามไอจีผู้ชาย
ตั้งแต่เกรสกับอะไรนะกับเอ่อ

ตอนนี้ดาราผู้ชายชอบถ่ายรูปเป็นแบบคู่ให้แบบจิ้น

แล้วก็ถ้าหากว่าเป็นแบบว่าเก๋ก็ไม่ได้นะจ๊ะต้องเป็นชายแท้

แล้วเป็นแบบหญิงก็ได้อยู่ไหมกระแสตอนนี้หญิงก็ได้นะ

แล้วก็นิยายชายชายเนี่ยแบบว่าฮิตมาก

คุณค่ะเดี๋ยวนี้คุณดูนะคะไม่ว่าจะเป็นห้างใหญ่ที่มีร้านหนังสือใหญ่เนี่ย
การ์ตูนวายอยู่ข้างหน้าแผงเลย

แล้วฉันก็เอ๊ะทำไมทำไมนางเอกมันผมสั้นเหมือนผู้ชาย

ไม่แต่ว่าชายหญิงก็ยังมีอยู่นะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ข่าวน้องนี่เกรสแต่นี่คนละเกรสนะคะ

ไม่แต่ว่าชายหญิงก็ยังมีอยู่นะ

วันนั้นไม่ได้มีการเตรียมอะไรนี่เป็นไงเห็นไหม
เขาบอกมันเป็นครั้งแรกของเราเลยนะคะที่ทำ
เราก็ยังไม่เคยมีโอกาสทำเค้กให้ใครก็ไปเรียนแล้วก็ทำเพื่อ

ตอนแรกก็คิดว่ามันก็ไม่ยากนะพอทำเองจริงมันยาก

เพราะว่าเกรสเขาเลือกทำเป็นเค้ก
เขาก็แซวกันบอกว่าเห็นชุดทำเค้กดูเซ็กซี่มาก
เพื่อนบอกเขาบอกว่า
ก็อยากจะให้มาเห็นสภาพตอนทำมันดูลำบากมาก
เอาเข้าจริงเขาดูแล้วเขาไม่เชื่อว่าเราทำได้ขนาดนี้
พอผู้ชายชิมเขาก็ชมอยู่นะคะว่าอร่อยดี
เราชิมเองก็ว่าดีมากทุกคนก็แฮปปี้

อ๋อเขาทำให้แฟนเขา ทำให้แฟนเขาวันเกิด

ก่อนเป็นแฟนกับปูปายา

วายคืออะไร วายคือ ความรักของชายกับชายค่ะ วายคืออะไรอธิบายด้วย ค่ะ แล้ว ทำไมต้องเป็น วาย ไม่ใช่ผู้หญิง สาววาย
ผู้หญิงชอบเรื่องชอบเลิฟสตอรี่ของผู้ชาย
ให้ผู้ชายกับผู้ชายกินกันผู้หญิงชอบ
ชอบติดตามดูเป็นสาวเรียกสาววายนิยายวายมีชายกับชาย
คืนนี้ตัวเองนะเป็นปู่ย่าพ่อตัวเองอยู่ฉะเชิงเซาอยู่พนมสารคาม

ยังไม่เคยรู้มาก่อนรู้แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีพระองค์หนึ่ง
ทำประหลัดขิกประหลัดขิกอย่างเดียวเลยนะเก่งมาก
เสร็จแล้วคุณกบประพัสราเนี่ยที่ปีชนะ
ไปไว้บนหัวเมื่อก่อนนางงามจะต้องก้าวผมอย่างนี้ใช่ไหม

แต่ที่เราไปกันเนี่ยวันหนึ่งสถานปฏิบัติธรรมพวกนี้ล้างหมดเลย

มันมีตำนานเหมือนแม่นาคพระขนง

แล้วเขายังเชื่อวิญญาณผีตายท้องกลม

อะงั้นคืน นี้มา ติดตามเลยเพราะฉะนั้นวันนี้มุผัก ไปด้วยไปด้วยจริงๆเออ ตอนแรกแองจี้บอกคุณแม่
หนูอยากให้คุณแม่ถ่ายดึกอ๋อมันก็อยู่คนเดียวแล้วกันแองจี้กูก็ไม่อยู่หรอกแค่
คืนนี้สี่ทุ่มมาดูกัน สี่ทุ่มตรงเรากลับมามูไนท์กันนะครับท่านผู้ชมฮะ
เขาบอกว่าเลยว่าหุ่นพวกนี้ดินเจ็ดป่าช้าทำไมเขาถึงเอามาปั้นหุ่น
กระดูกคนตายอยู่ในนั้นมากมายแล้วเพราะอะไรเป็นครั้งแรกเป็นเป็นในปีนี้เนาะ
เราลงพื้นที่ครั้งแรก ไปก่อนครับ สวัสดีฮะ เอาให้อยู่แล้วให้อยู่แล้วไปไป สวัสดี